มาดูเรื่องของยาแก้ปวดทรามาดอล

ถ้าใช้ผิดประเภทมันอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย

ซื้อยาแก้ปวดอันนี้แล้วไปผสมกับยาอื่นที่เป็นยาน้ำ

คุณผู้ชมชักชักตาเหลือกเลยนะคะ

ผู้ชายคนนี้ค่ะชักเกรงตาเหลือกทุกคนตกใจมาก
แล้วบางจังหวะคล้ายกับหยุดหายใจไปด้วย
เพื่อนก็พยายามจะช่วยปฐมพยาบาล
พยายามจะช่วยเรียกสติให้กลับคืนมา

ผสมยาน้ำทุกวัน
จนมาถึงวันนี้ชักเกร็งช็อกตาเหลือก
หยุดหายใจไปสองนาที
เตือนภัยคนที่คิดจะกินหรือยังกินอยู่เลิกซะ

แล้วเขาก็ติดแฮชแท็กยาเขียวเหลืองค่ะ
มีข่าวในลักษณะคำเตือน

เนี่ยค่ะเขียวเหลืองยาแก้ปวดทรามาดอลเนี่ยนะคะ
เราได้คุยกับคุณหมอหมอหมูนะคะรองศาสตราจารย์ในแพทย์วิรสักจรัสชัยศรี
อาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์
มหาวิทยาลัยศรีนครินวิโรธก็ให้ข้อมูลว่า
มีประโยชน์ในผู้ป่วยที่มีอาการปวดจากโรคต่างที่ใช้ยาแก้ปวดชนิดอื่นแล้วมันไม่หายอะค่ะ
มีกลไกการออกฤทธิ์ทั้งกระตุ้นทั้งเพิ่มการทำงานของสื่อประสาท
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือ เยาวชนใช้ในทางที่ผิด เอาไปผสมกับยาอื่นๆแล้วมันกลายเป็นว่า เมาไง
มันเมามันเคลิ้มเบลอมีความสุขผ่อนคลาย แล้วบางคนก็ติดใจก็กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
แม้แต่แพทย์ยังต้องสั่งจ่ายให้กับผู้ป่วยด้วยจำนวนจำกัด
ดังนั้นถ้ากินเกินขนาดชักได้คือมันชักได้ตั้งแต่กินเม็ดแรกเลยอะค่ะครับ
จะเป็นการเพิ่มการออกฤทธิ์ของยาให้รุนแรงมากขึ้น ซึ่ง
อาจทำให้เกิดอาการชักและหมดสติอย่างที่พบเห็นในคลิปได้นะครับ
ที่แม้แต่แพทย์ยังสามารถสั่งจ่ายให้กับผู้ป่วยด้วยจำนวนที่จำกัดนะครับ
โดยที่ไม่มีการสั่งจ่ายอย่างถูกต้องจากแพทย์
หรือมีการจำหน่ายอย่างถูกต้องจากเภสัชกรแต่อย่างใดนะครับ
เรื่องนี้ก็คงต้องฝากไปยังเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ที่เกี่ยวข้องช่วยกันปราบปรามด้วยนะครับ
กินได้ก็ต่อเมื่อแพทย์สั่งจ่ายให้กิน
ตามจำนวนที่แพทย์กำหนดมา
ไม่ใช่ว่าไปหาซื้อเองมากินเอง
มั่วไปมันถึงขั้นเสียชีวิตได้
ก็ต้องฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ว่าทำไมหาซื้อได้แบบได้ง่ายเนอะ

ก็ต้องเตือนเป็นอุทาหรณ์ยิ่งเอาไปผสมกับอะไรอย่างอื่น
เพื่อความเมาอะไรอย่างนี้มันก็ยิ่งอันตรายหนักกว่าเดิมอีกค่ะ